ราวเกี่ยวกับสัตว์ที่คลอดลูกกันหน่อย
แต่ว่าไม่ใช่การคลอดลูกธรรมดา
เพราะเขาว่ากันว่าการคลอดลูกของบรรดาสัตว์เหล่านี้

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์
ที่มีลักษณะแปลกไปจากปกติ
ความแปลกของแต่ละตัวเป็นอย่างไร

ชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรี
พบไก่แปลกมีสิบเอ็ดนิ้ว
แถมเล็บยังคล้ายพญาคุด

นำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
ไก่แปลกตัวนี้เป็นเพศเมียมีสิบเอ็ดนิ้ว
ถูกเลี้ยงไว้ภายในบริเวณบ้านพัก
เลขที่สองศูนย์เก้าหมู่สี่
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คุณภัยศาลมิ่งพาเจ้าของไก่เล่าว่า
ชอบเลี้ยงไก่ชนไว้เพาะพันธุ์
ซึ่งไก่แปลกตัวนี้เป็นไก่ชนพม่า

เท้าข้างหนึ่งมีห้านิ้ว
ส่วนเท้าอีกข้างมีหกนิ้ว
รวมแล้วมีสิบเอ็ดนิ้ว
ซึ่งเขาเองก็เลี้ยงไก่มานานแล้ว
แต่ไม่เคยเห็นไก่แปลกแบบนี้มาก่อน
เพราะปกติแล้วเท้าไก่จะมีนิ้วข้างละสี่นิ้ว
แถมไก่ตัวนี้ยังมีเล็บคล้ายพญาครุฑอีกด้วย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดู
พร้อมทั้งตีเป็นเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
ส่วนชาวบ้านบางคนก็บอกว่า
จะนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงดวงกันด้วย
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีพบแพะสุดแปลก
มีตาเดียวไม่มีจมูกแต่ยังมีชีวิตอยู่
ไปกันที่ฟาร์มสุขโฮมสเตย์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่ได้เลี้ยงแพ้เพื่อขายให้ผู้สนใจ
นำไปเลี้ยงต่อจำนวนกว่าเจ็ดสิบตัว
คุณสุภรัฐจิตหลังเจ้าของฟาร์มเขาเล่าว่า
แม่แพ้ที่ชื่อว่านางเกราะได้คลอดลูกแพ้ออกมา
ทำให้ตนต้องตกใจแล้วก็อึ้ง
เพราะแพ้ตัวที่ออกมามีตาเดียว
แถมไม่มีจมูกแต่มีปาก
ซึ่งลูกแพะตาเดียวตัวนี้ร่างกายยังคงแข็งแรงดี
ยังร้องและขยับตัวได้เหมือนลูกแพ้ทั่วไป
แต่ด้วยความที่ลูกแพ้ตาเดียวตัวนี้ไม่มีจมูกไว้หายใจ

เพราะมีอาการเหนื่อยและอิดโรยมาก
ซึ่งคาดว่าคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน
และเชื่อว่าเจ้าแพะตาเดียวตัวนี้
มาให้โชคกับครอบครัวตัวเองแน่นอน
เจ้าของฟาร์มยังบอกอีกว่าหากเจ้าแพ้ตาเดียวจากไป

เข้ามาดูความประหลาดของลูกแพ้ตัวนี้อย่างแน่นอน